ข่าวของเชอรี่ว่าหวาดเสียวแล้ว
ข่าวของผมนี้ก็หวาดเสียวเหมือนกัน

เจ้าโลกสนั่นกุฏิ

นำมาโพสต์เป็นคลิปที่มีผู้ชายสองคน
แต่งกายคล้ายพระก็แล้วกันนะ

ผู้ชายคนแรกนั่งอยู่บนเตียง

นั่งอยู่ด้านล่างอยู่ตรงหว่างขา

ใช้ปากกระทำอนาจารย์ก็แล้วกันนะ

ที่ภูเขียวชัยภูมิเหรอ อืม
ไปตรวจสอบนี่เรื่องนี้ต้องไปตรวจสอบ
ศิลาตาดครับนะฮะท่านยืนยันว่าไม่ใช่ท่านแน่นอนไม่ใช่ท่านแน่นอน
แล้วก็ไม่รู้จักกับผู้ชายที่อยู่ในคลิปด้วยท่านแสดงความ
ดูรอบกุฏิพาเดินรอบกุฏิเลยครับ พาเดินรอบกุฏิ ทั่ววัด มีไหมโยมไอ สถานที่ที่ใกล้เคียงกับในอ๋ อ ค่ะ อา ๆๆ
ในคลิปโยมมีไหมมีไหมอ่าไปวัดนี้เสร็จ
ทีมข่าวไปอีกวัดหนึ่ง วัดป่าหนองดินดำครับ ค่ะ
ที่บ้านแก้งภูเขียวชายภูมิเหมือนกัน
ไปเจอกับพระจันทิพย์ซึ่งเป็นพระลูกวัด
คล้ายกับพระที่อยู่ในคลิปผมไม่ได้บอกคล้ายนะ
เขาบอกว่าคล้ายกันเปิดเผยบอกว่า
ท่านเนี่ยมาบวชรอบสองได้เพียงสามพันศา
กระทั่งมาเห็นคลิปนี้จึงยืนยันได้ว่า

พอคลิปดังกล่าวเคยเห็นมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อห้าปีที่แล้ว
ก่อนที่ท่านเนี่ยจะลาศิกขา
กระทั่งกลับมาบวชใหม่อีกรอบนึงก็มีคนเอาคลิปนี้มาปล่อยอีก
ไม่รู้ว่าคนนำคลิปมาปล่อยนั้นต้องการอะไร

เรายืนยันว่า บุคคลที่อยู่ในคลิป ไม่ไม่ใช่ของเรา อ่ายืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่อาตมา แต่ว่าคลิปดังกล่าวอะเคยเคยเห็นมานานแล้ว เห็นตั้งแต่ปีปีหกศูนย์หรือหกหนึ่งนี่แหละ มีมีเพื่อน เขาก็ส่งมานะว่าใช่อาตมาไหมเพราะว่าหัวถือเหมือนกันแต่มันก็บอแมน อยู่ ดีก็อยู่ดีก็มาเชื่อมโยงกับรถ
ตกใจตื่นเต้นเลยนะครับใช่ไหม ล่าสุดครับ พระครูวรเจติยาภิรักษ์
ท่านเจ้าอาวาสวัดป่าหนองดินดำเจ้าคณะ
ตะบนบ้านแก้งเขตหนึ่งภูเขียวชายภูมิ
เรียกเลย เรื่องพระต้องให้พระผู้ใหญ่ตรวจสอบ
องดินดำเพื่อตรวจสอบข้อได้จริง
ได้เรียกพระจันทิพย์ซึ่งเป็นพระลูกวัดมา
ซึ่งพระจันทิพย์ยืนยันว่าในคลิปไม่ใช่ท่านอย่างแน่นอน
อาจจะมีผู้ไม่หวังดีสร้างเรื่องขึ้นมาให้ท่านเสียหาย
ให้วัดเสียหายให้พระพุทธศาสนาเสียหาย
กรรมการวัดจะเร่งตรวจสอบคลิปดังกล่าวนะครับ
เพื่อทำหนังสือชี้แจงให้ทางจังหวัดรับทราบข้อที่จริงอีกครั้ง
และยืนยันว่าพระลูกวัดไม่มีพฤติกรรมแบบนี้อย่างแน่นอนครับ

มีมาเรื่อยเนอะมี มาให้เห็นเรื่อยนะ คลิปนะคะฮะ อืม
แต่ว่าคุณผู้ชมทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องผ่านการตรวจสอบก่อน
เดี๋ยวก็ได้รู้นะคะว่าเป็นใครนะ